คดีการเสียชีวิตของนายพาคินสอนนารายหรือว่าเจ้าของพาคินเวดดิ้ง
ในจังหวัดตรังเป็นพาคินชื่อดังในพื้นที่

และวันนี้ก็เตรียมนำศพไปชัน
สูตรด้วยค่ะ ความคืบหน้าคดีนายพาคินสอนนาราย
หนุ่มช่างเสริมสวยและมีชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวให้เช่า
ก็คือลักษณะเป็นเวดดิ้งเนี่ยนะคะชื่อว่าพาคินเวดดิ้ง
ตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองจังหวัดตรังถูกฆาตกรรมหมกศพอยู่ภายในรถเก๋ง
ซึ่งเป็นรถของผู้ตายเองค่ะสภาพศพเนี่ยก็เปลือยมีกางเกงพันรัดอยู่ที่ศีรษะ
และมีสายเข็มขัดนิรภัยรถยนต์พันอยู่อีกชั้น จนมีพลเมืองดีมาพบเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาที่สนามกีฬาทุ่งแจ้ง
ในอำเภอเมืองตรัง หลังพบศพมีการนำร่างนายพาคินส่งไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ คือทางญาติแล้วก็ทางเพื่อนเนี่ยโพสต์ไว้ใน เฟซบุ๊ก บอก
ช่วยตามหาหน่อยนายพาคินสอนารายหายตัวไปออกจากบ้านตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม
บอกว่าจะไปรับเพื่อนที่สนามบินและหลังจากนั้นก็ไม่เจออีกเลยนะครับ
ญาติกับทางเพื่อนก็เป็นห่วงมากแล้วเขียนบอกไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะหายไปจริง
และสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ตามไปพบศพนะครับเพราะว่าทางเพื่อนกับญาติเขาโพสต์ไว้
แล้วก็ระบุชัดเจนว่านายพาคินขับรถอะไรไปยังไงบ้างนะครับ พันตำรวจโทจรูญสังขาราพนักงานสอบสวนสภ.เมืองตรังเจ้าของคดีก็เรียกพยานที่พบศพผู้ตายเนี่ยมาสอบปากคำเรียกเพื่อนเรียกพนักงานรักษาความปลอดภัยภายในสนามกีฬาทุ่งแจ้งที่พบศพมาสอบปากคำรวมทั้งหมดในสี่ปากด้วยกันนะคะตำรวจตั้งประเด็นการฆาตกรรมไว้สองเรื่องด้วยกัน
ต้นทราบว่าศพที่ส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ตอนนี้ยังไม่ได้เริ่ม
สำหรับขั้นตอนการผ่าพิสูจน์เพราะว่าติดวันหยุดยาวช่วงเทศกาลปีใหม่
ว่าวันนี้น่าจะผ่าได้ ผลการผ่าจะถือว่าเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีอีกทางหนึ่ง
สาเหตุของการตายนะคะตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ได้ยากแล้วก็ไม่มีความซับซ้อนเพียง
ส่วนหลักฐานจากกล้องวงจรปิดจะประสานเทศบาลนครตรังเปิดดูวันนี้นะคะ และล่าสุดตำรวจเชิญตัวผู้ต้องสงสัยเป็นผู้ชาย
มาสอบสวนเบื้องต้นแล้วพบว่า
ผู้ต้องสงสัยรายนี้มีความเกี่ยวข้องกับผู้ตาย
ก็คือการนำสร้อยคอทองคำของผู้ตาย
ไปขายที่ร้านทองแห่งหนึ่งหลังจากที่เกาะเหตุแล้ว
ซึ่งตำรวจยังไม่เปิดเผยรายละเอียดนะคะว่าผู้ต้องสงสัยรายนี้
นำทองรูปภัณฑ์ไปขายที่ร้านไหน
โดยตำรวจควบคุมตัวออกไปจากที่กองกำกับการสืบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดตรังเพื่อไปชี้จุดเกิดเหตุ
ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งทั้งสิ้นนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นฆาตกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการร่วมเพศ
บนรถหรือว่าเรื่องของทรัพย์สินที่มันสูญหายไปนะครับ

แล้วก็ผู้ต้องสงสัยอย่างที่คุณสุภาษาบอกก็มีหนึ่งรายนะครับ